คาวัดเลยค่ะบอกเลยคุณผู้ชมค่ะบอย เอ เอฟ

ก็คือแถลงข่าวค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ที่วัดเขาวงอำเภอปากช่องนครราชศรีมาค่ะ

แล้วก็เคลียร์บอกว่าจริงบวชตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ

พ่อซึ่งป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยค่ะ
พร้อมทิ้งท้ายก็ให้พรนักข่าวด้วยเดี๋ยวไปฟังสักเล็กน้อยเลยค่ะ
บ้านเมืองเรามันมีกฎหมายแล้วกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ไม่ไม่ต้องห่วงคนผิดก็คือคนผิดนะเนาะ
แล้วก็ วันนี้ทุกคนมาแล้วหลวงพี่ก็อยากจะแจ้งว่าข้างบนนี้ถ้ำสวยมาก
วัดถ้ำเขาวงเนี่ยอยากจะเชิญชวนถือโอกาสเชิญชวนเลยแล้วกัน
ที่นี่ก็มีจัดปฏิบัติธรรม
พี่แจ๊คน้องงงว่าอ้าวพระยังไม่ได้โดนจับศึกเหรอที่ไปจับมาเนี่ย
ตอนนั้นนะคะตามที่บอกไปเจ้าวาดบอกว่าถ้ายังไม่ได้เปล่งวาจาลาศิขาบทถือว่าไม่ได้ศึก
แล้วพ่อบอยก็บอกว่าตอนนั้นคือตำรวจเชิญไปนะคะที่ไปรับทราบข้อเก่าหา
แล้วเขาก็กลับวัดตามเวลาปกติ ดังนั้นยังไม่สึกกลับมาเป็นพระเหมือนเดิมนะคะจำวัดที่เดิมเนี่ยแหละค่ะนะคะ